ท่านผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นที่นางสาวจิรดาวัยห้าสิบเอ็ดปีก่อเอาไว้
ก็คือแทงเด็กหญิงวัยห้าขวบ ที่อยู่ใกล้บ้านที่นครปฐมเนี่ยเสียชีวิต
มีคำถามตามมามากมายว่าเอ๊ะอาการแบบนี้เนี่ยคือควรจะอยู่ในสังคมไหม
มาอยู่ในบ้านในชุมชนแล้วก่อเหตุแบบนี้อีก
แล้วกรณีของคนอื่นล่ะเราจะไว้ใจได้มากน้อยขนาดไหน วันนี้
เราไปคุยกับคุณหมอที่เคยดูแลอาการของผู้หญิงคนนี้มานะฮะ นางสาวจิรดาเนี่ยถ้าย้อนไปเมื่อปี สองพันห้า
ตอนนั้นเธออายุสามสิบกว่านะฮะ เคยไปด้อมด้อมมองไปดูลาดเหลาแถวโรงเรียน
เซนโยเซฟคอนแวนนะฮะอยู่สองเดือน แล้วเก้ากันยายนสองห้า
บุกเข้าไปในโรงเรียนใช้มีดไล่แทงเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียน

นั่งจักรยานยนต์รับจ้างหลบหนีไปด้วยนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายถูกตามจับกลุ่มตัวจนได้
สารพิพากษาลงโทษเนี่ย
ข้อหาพยายามฆ่าจำคุกแปดปีแต่ว่าสารภาพก็เหลือสี่ปี
หลังจากนั้นก็ถูกส่งตัวไปบำบัดที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
บำบัดจนมีอาการดีขึ้น
ก็ได้รับการอนุญาตให้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน

เรื่องก็ผ่านไปนะสิบห้าปีได้
ตั้งแต่สองห้าสี่แปด จนบางคนลืมข่าวไปแล้วด้วยซ้ำ

ไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวว่าเด็กหญิงวัยห้าขวบ
นอนหลับอยู่บนแคร่ที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง
แถวนครปฐม ถูกแทงเสียชีวิต
แล้วพอเขาไล่จับคนก่อเหตุได้

ย้อนไปถึงเหตุการณ์ในอดีต

แต่ปัจจุบันที่เพิ่งก่อเหตุแทงเขาตายเลย
ร้านอาหารแห่งนี้ฮะ คุณย่าของน้อง เช่าที่บ้านของนางสาวจิรดานั่นแหละ

วันเกิดเหตุมาสั่งข้าวกล่องหกกล่อง
แล้วฉวยโอกาสตอนที่ย่าของน้องนะฮะ
คุณย่าคนนี้ฮะที่นั่งคุยกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
กำลังทำข้าวกล่องให้หกกล่องตามสั่งอะ

นอนหลับอยู่บนแคร่จนเสียชีวิต

สพนครชัยศรีที่นครปฐม
ก็ได้รับตัวของนางสาวจิรดานะครับ
เพราะว่าก็คุมตัวมาได้
แต่ตอนที่มาที่สพก็

จนสุดท้ายแล้วก็ต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
แล้วโรงพยาบาลก็ส่งมาที่สถาบันกรยาราชนคริน
อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นี่วันที่ก่อเหตุแล้วไปที่สพ

วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับนายแพทย์สรุธพันธ์จักรพันธ์ณอายุทยา
ผู้อำนวยการสถาบันกรยาราชนครินนะครับ
ท่านบอกว่าการก่อเหตุของนางสาวจิรดาในครั้งนี้
เบื้องต้นเชื่อว่าอาจจะเกิดจากโรคกำเริบ

แต่ก็ต้องรอให้นางสาวจิตรดารักษาตัวให้ดีขึ้นก่อน
แล้วจะสรุปอาการอีกครั้งนะฮะ
เพราะว่าหลังจากได้รับตัวมาเนี่ย
ทางสถาบันกรยารัชนครินทร์
ทางคุณหมอก็ยังไม่ได้สอบถามถึงการก่อเหตุในครั้งนี้
ท่านผอสถาบันกรยารัชนครินบอกว่า
นางสาวจิตรดาหลังจากที่ก่อเหตุแทงเด็กนักเรียน
ในโรงเรียนเซ็นโยเซฟคอนแวนเมื่อปีสี่แปด

ตอนนั้นสารที่ลงโทษจำคุกเนี่ย
สารยังมีคำสั่งบังคับ ให้รักษาอยู่ที่สถาบันกรยารัชนครินทร์สี่ปี
พอครบกำหนดแล้ว ก็ได้ทำการรักษาต่อ
โดยเป็นการรักษาลักษณะแบบไปกลับ
ระหว่างที่บ้านกับสถาบันกรยารัชนคริน

เพราะผู้ป่วยเองดูแล้วสามารถที่จะอยู่ในชุมชนได้
แล้วก็มีแม่กับครอบครัว
ที่คอยดูแลติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
ส่วนการรักษานางสาวจิตรดานะครับ
ที่ได้ข้อมูลมาจากท่านผู้อำนวยการโรงผู้อำนวยการสถาบันกรยารัชนครินทร์นะครับ
นางสาวจิรดาล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เข้ามารับการรักษาอาการล่าสุดคือสิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
และมีกำหนดพบแพทย์อีกครั้งวันที่สองเมษายน

ก่อเหตุมาเมื่อสองวันก่อนก่อนพบหมอสักสี่วันนะฮะ
มาก่อเหตุซะก่อน จากการรักษาตลอดมาพบว่าในรอบสี่ปีที่ผ่านมา
นางสาวจิตรดาที่มีอาการทางจิตทางจิตเพศเนี่ยนะฮะ
มีอาการกำเริบมาหกครั้ง ต้องถูกส่งกลับมารักษา
มีอาการกำเริบที่บ้านเนี่ยหกครั้งนะครับ
การรักษาหมอก็เน้นการให้ยากับการปรับพฤติกรรม
ตลอดสิบปีที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีปัญหาโรคกำเริบ
แต่นางสาวจิตรดาก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายใคร จนถึงขั้น เสียชีวิต
แล้วทุกครั้งที่แพทย์ได้ตรวจได้ดูอาการของนางสาวจิตรดาเวลาอาการกำเริบ
ก็จะช่วยรักษาจนอาการดีขึ้น
จนผู้ป่วยมีพฤติกรรมที่เข้าเกณฑ์ปกติ แล้วก็สามารถกลับไปรักษาอาการต่อที่บ้านได้
ประเทศไทยปัจจุบันมีผู้ป่วยทางจิตอยู่ประมาณหกแสนคนนะฮะ
นางสาวจิตรดาเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
นี่นะฮะข้อมูลนะครับทุกผู้ชมครับ
ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ป่วยอาการทางจิตประมาณหกแสนคน
หนึ่งในนั้นคือนางสาวจิตรดา ลักษณะของนางสาวจิตรดาเนี่ยจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหูแว่ว

ก็ไม่แปลกที่เขาจะเคยให้ข้อมูลตอนที่ก่อเหตุเมื่อปีสี่แปด

บอกว่าเข้าไปก่อเหตุไปแทงเด็กนักเรียนเนี่ยบาดเจ็บไปสี่คนเนี่ยเพราะสวรรค์บอกมา
ใช่มีเสียงจากสวรรค์สั่งให้ทำนู่นทำนี่
ครับ เนี่ยฮะ ท่านผอ สรุตพันธ์ก็บอกก็เป็นอาการหูแว่ว ลักษณะทางจิตของเขาเนี่ยคนนี้
แต่หกแสนคนที่มีอยู่ในไทยเนี่ยก็อาการก็แตกต่างกันไปนะแต่นางสาวจิรดาเนี่ยคือหูแว่วมีคนบอก ให้ทำแบบนั้นแบบนี้
นี่นะฮะ การที่นางสาวจิรดาไปก่อเหตุแทงเด็กนะฮะ ต้องไปตรวจสอบสอบสวนกันว่าในครั้งนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยที่แทงเด็กเสียชีวิตเนี่ย จะได้ยินเสียงจากสวรรค์ให้ทำเหมือนกับตอนไปไล่แทงเด็กนักเรียนบาดเจ็บไปสี่คนเมื่อปีสี่แปดหรือเปล่า

หรือจะเกิดจากความตั้งใจอย่างอื่น ที่ไม่เกี่ยวกับอาการป่วย เดี๋ยวต้องรอการสอบสวนตอนนี้ยังสอบไม่ได้
แต่ยืนยันว่าทางการแพทย์มีวิธีการที่จะพิสูจน์ได้ว่าผู้ป่วยอาการทางจิตคนนั้นโกหกหรือว่าไม่ได้โกหก
แล้วหลังจากทราบผลแล้วแพทย์ก็จะรวบรวมหลักฐานส่งให้กับตำรวจ เพื่อให้ตำรวจ ส่งให้กับศาลในการพิจารณาตามหลักฐานต่อไป ว่าการที่ไปทำร้ายเขาจนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเนี่ย ป่วยหรือว่าเจตนากันแน่
ส่วนกรณีที่ผู้ป่วยอาจจะมีการวางแผนเป็นเวลานานก่อนไปก่อเหตุแทงเด็กห้าขวบจนเสียชีวิต เหมือนกับเมื่อปีสี่แปด ที่ไปนั่งอยู่ตั้งสองเดือนที่โรงเรียน ค่ะ
แล้วไปไล่แทงเด็กเขาบาดเจ็บสี่คนเนี่ยในครั้งนี้ จะมีการวางแผนมีการคอยสะกดรอยตามตามไปดูลาดเหลาอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ถ้าจะมีแบบนี้จริงๆเนี่ยนะครับ ทางผอสถาบันกัลยาราชนครินทร์บอกว่าถ้าเคสของนางสาวจิรดาเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าไม่แปลกนะ
ถ้าเกิดว่าก่อนจะแทงเด็กหญิงห้าขวบที่นอนหลับอยู่ที่แคร่ที่ร้านอาหารตามสั่งของย่า แล้วจะมาดูก่อนมาสังเกตก่อน วางแผนเอาไว้เป็นเวลานานเป็นเดือนอย่างเงี้ย อันนี้ไม่แปลก ค่ะ
เพราะมันเป็นไปได้ ถ้าเขาจะบอกว่าเขามี เสียงจากสวรรค์สั่งให้มาทำแบบเนี้ย อ๋อเหมือนได้ยินเสียงคอยบอกอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเลยเตรียมการมาเพื่อมาก่อ เหตุตามเสียงแห่งสวรรค์ อ๋อใช่ ถูกต้อง ต้องไปดูนะต้องไปตามสะกดรอยเขานะ ต้องไปดูนะแล้วก็วันเนี้ยก่อเหตุได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

นิติเวชมีตั้งแต่หนึ่ง
สารท่านอาจจะตัดสินไม่ผิดเลยก็ได้

ผิดจริงแล้วแต่ลงโทษกึ่งหนึ่ง
หรือผิดแล้วก็ลงโทษเต็ม

แล้วแต่ว่าท่านจะมีหลักฐานหลายทางมา
สุดท้ายก็คือคุณหมอก็ต้องตรวจสอบ
ทำรายละเอียดว่าป่วยหรือไม่ป่วยยังไง

แล้วปลายทางก็คือขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล

ซึ่งคุณหมอยืนยันว่า คุณหมอมีวิธีการที่จะรู้ได้
ว่าโกหกหรือไม่โกหกคุณหมอรู้แน่ ใช่ไอ้
กรณีแบบนี้มีหูแว่วเสียงสวรรค์สั่งมา
หรือว่าจะตั้งใจเองด้วยอาการที่ปกติ
แล้วจะมาอ้างเหตุว่าตัวเองเคยมีอาการทางจิตอย่างนี้
แต่ว่าข้อมูลพอเราได้ยินในวันนี้นะคุณเขียนมาสอน
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเองก็คงรู้สึกคล้ายกัน

เพราะว่าตัวเลขเนี่ยโอ้โหผู้ป่วยทางจิตเนี่ยหกแสนคน

นายแพทย์สรุธพันธ์ท่านผู้มนวยการสถาบันกรยารัชนครินทร์บอกว่า
ทางสถาบันเตรียมหารือกับกระทรวงยุติธรรม
เพื่อตั้งคณะกรรมการโรคคดีรุนแรงนะฮะเป็นคณะกรรมการโรคคดีรุนแรงนะครับ
แล้วจะจัดหาสถานที่ให้คนป่วยจิตเวท ต้องได้รับการดูแลเหมือนกับที่ต่างประเทศมี
คือเขาจะมีสถานที่เฉพาะสำหรับคนที่มีอาการทางจิต
แล้วก็ก่อคดีเอาไว้ ไม่ใช่ว่าอาการทางจิตแล้วเข้ามารักษานะ
ถ้าคุณมีอาการทางจิต แล้วคุณ ต้องมาพบแพทย์เป็นระยะอยู่ที่บ้าน
แต่คุณไปก่อคดีคุณต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้ว
เพื่อจะได้ควบคุมพฤติกรรมและอาการได้
เพราะบางรายเนี่ยทางท่านผอยอมรับว่าก็ต้องดูแลยาวอะ
แบบยี่สิบปีสามสิบปีอะแต่มันต้องคุยกันเรื่องรายละเอียด งบประมาณสถานที่
ตั้งอะไรแบบไหนอะไรยังไงพวกเนี้ยค่ะเพราะว่าโอ้โหคุณเข็มมาสอนถ้าหกแสนคนแล้วบอก
ว่าต้องอยู่ยาวแบบยี่สิบปีสามสิบปีคุณจะเอาสถานที่ที่ไหนในการดูแล